ไปที่งานบุญงานบวชกันหน่อยแล้วกันครับ
ปกติแล้วก่อนจะส่งหน้าเข้าโบสถ์เนี่ย
บางบ้านบางครอบครัวก็มีการจัดงานเล่นดนตรีใช่ไหมครับ

เกแตกแล้วน่ะ

ขึ้นรถ

เลิกเล่นดนตรีในงานแห่นาคที่วัดชำผักแพรว

คนที่เข้ามาร่วมงานบางส่วนคืออยากให้เล่นต่อ

เนื่องจากว่าต้องไปเล่นที่งานอื่นต่อ
รุ่นที่มาร่วมงานแล้วก็เจ้าหน้าที่

เป็นอาสากู้ภัยเขาไม่พอใจ

ไม่ให้ออกจากวัด แล้วมีการลงมือ ค่ะ

คล้ายเหมือนปิดประตูตีแมวอะไรแบบนั้นนะฮะ

เรื่องนี้ความจริงเป็นอย่างไร

ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ครับเล่าให้ฟัง

ชำผักแพลวนั่นแหละอำเภอแก่งคอยสระบุรี

ใกล้รอบสุดท้ายแล้วเลิกบวชเนี่ย
คือบ่ายสามพระอุปชา

นักดนตรีเขายังไม่ได้กลับเขายังรออยู่

น่าจะเข้าใจผิดก็เลยกระทบกระทั่งกัน

จนกระทั่งมีการรุมทำร้าย

ตำรวจให้มาระงับเหตุก่อนที่

แต่อาจจะมีการไป
ดักกันหรือเปล่าเนี่ยครับ
เกิดการเข้าใจกันผิดว่า

ก็ แยกย้ายกันออก ที่ทบกระทั่งเนี่ย

แต่จริงแล้วศิลปินเขารอเล่นให้อยู่ครับ

แล้วก็ให้เหตุผลว่าอย่าไปทำอะไรไม่ดีอย่างนี้ครับ
จริงแล้วทางศิลปินเขาก็ไม่ได้มีปัญหานะ
ก็เขาจอดรถรออยู่นั้นเพราะว่าจะรอนักร้องอีกสอง เห็นว่าเจ็บ
ในขณะที่เจ้าของวงครับคุณสังวรครับ
บอกว่านักร้องที่ถูกทำร้ายไปแจ้งตำรวจแล้วนะครับ
และจากนี้ไปเขาเองก็จะไปแจ้งความเหมือนกัน
ดนตรีที่บาดเจ็บมีมือเบสกับนักร้องที่หัวแตก
แล้วก็มีมือกลองที่ใบหูช้ำนะครับ
สาเหตุที่มีการปิดล้อมทำร้ายนักดนตรี
เนื่องจากว่าเขาไม่พอใจ
ที่เหมือนกับเข้าใจไปว่าเล่นดนตรีจบก่อนเวลา
ซึ่งก็ยืนยันว่าที่นักดนตรีหยุดเล่นเนี่ย

ต้องการจะเอาหน้าเข้าโบสถ์คือเป็นช่วงของพิธีการแล้ว
แต่วัยรุ่นอาจจะอารมณ์ค้างนะครับ
อยากให้ดนตรีเล่นต่อกำลังสนุกก็เลยมีปัญหากัน
วัยรุ่นเนี่ยมีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนที่มารุมทำร้ายครับ
จากไม่พอใจที่ว่า เล่น จบก่อนเวลาแต่
เจ้าภาพต้องเข้าเอาหน้าเข้าโบสถ์
เขาสั่งให้เราหยุดเจ้าภาพสั่งให้หยุดแล้ว
แต่ว่าวัยรุ่นยังหาว่าเรายังเล่นไม่จบ
มันก็เลยมีปัญหามันทยอยมากันเรื่อย
น่าจะตกยี่สิบขึ้นเกือบสามสิบ
จริงของเราก็มีแค่นักดนตรี
วัยรุ่นมันยังอารมณ์ค้าง
แล้วมาต่อว่าว่าพวกเราเล่นไม่ครบเวลา
ตอนนี้คนเจ็บทั้งหมดนะครับแจ้งตำรวจแล้ว

ดำเนินคดีกับผู้ที่ก่อเหตุต่อไป

คือต้องไม่รุนแรงกันแล้วก็ละเว้นบาปทุกอย่างนะจะ

แล้วก็บวชเป็นพระอย่างบริสุทธิ์ผ่องแพ่วนะฮะ
คุณคิงพูดถูกนะ นะคะแล้วมีเรื่องกันบ่อยจังเลย อืม